สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้
จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลหนังเมืองคา
ที่หลายคนรอคอยกันแล้วนะคะ
ซึ่งซุปตาสาวในบ้านเราอย่างชมพู่อารยาชีก็ไปมาทุกปีแหละ
แต่ว่างานนี้เนี่ยเธอขอประเดิมแฟชั่นสุดล้ำในบ้านเรากันก่อน
คุณเห็นชุดที่เธอใส่นี่ไหม คือชุดนี้เนี่ยนะไม่ธรรมดานะคุณ
ราคาเนี่ย สี่ถึงห้า ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะคุณแม่ชมออกตัวเลยว่าตั้งใจจะอุ้มท้องเบบีตัวน้อยเนี่ย
ไปอยู่ในอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญของชีวิตโดยไร้ความกังวลใดทั้งสิ้น
เพราะปีนี้ค่ะคุณสามีเนี่ยบินไปดูแลถึงที่เลยนะคะคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงสาวชมกันหน่อยเร็ว
ทุกๆปีที่มีโอกาสได้ไปอย่างเงี้ยเราก็บางทีก็จะเห็นแบบ spokesperson คนอื่นอะไรเงี้ยบางที
ก็กระเตงลูกไปหรือว่าบางคนก็อุ้มท้อง
ปีนี้ก็ตั้งใจว่า ว่าด้วยช่วงเวลาด้วยการวางแผนอะไรทุกอย่างนะ
น่าจะเหมาะเจาะทุกๆอย่างเล็งไว้แล้วว่าโอเคถ้าเป็นคานส์ก็
อายุคันก็คือห้าเดือนพอดีก็เป็นช่วงที่ไม่แพ้แล้ว
แล้วก็เป็นช่วงที่เดินทางได้แล้วก็ คล่องตัว
ชมมีความรู้สึกว่า ในฐานะผู้หญิงคนนึง
แบบ เอ้ยเราความเป็นแม่มันมันสวยงามนะ
แล้วเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องหยุดกับคำว่าแม่ในคำจำกัดความแบบเดิมๆ
แน่นอนค่ะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน

กับการปรากฏตัวในลุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยสง่าดูดีมากนะคะ

กับการปรากฏตัวในลุคแต่ละลุคของเธอเนี่ยสวยเจิดจรัสไม่ธรรมดาเลยนะ
แต่ว่ามันก็มีประเด็นดราม่าของอีกหนึ่งสาวก็คือสาวใหม่ดาวิกา
ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีหรือเปล่าร่วมงานหรือเปล่า
แต่ดิฉันชอบบทสัมภาษณ์หนึ่งของชมพู่อารยา

คุณแม่คุณแม่ท้องสี่เดือนค่ะท้องคุณแม่ไม่ป่องเลย

ก็ที่อยู่ในท้องเนี่ยมีแต่ลูกมีแต่เบบี
ไม่มีอย่างอื่นก็คือไม่มีไขมันนะคะ
คือตอบทีเนี่ยเราสองคนที่สะดุ้งสะเทือน ไขมันดิฉันสั่นเลย
คือจริงชมพู่อริยาเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มกลับมาออกกำลังกายได้
หลังจากที่แพ้ท้องอยู่ระยะหนึ่ง
แต่ว่าก็อยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดนะ
ถูกต้องแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลกันไปนะคะ
เอาใจช่วยเชียร์สาวชมพู่กับเทศกาลหนังเมืองคานส์กันด้วยนะคะ